พระจันทร์คือหนึ่งในสิ่งที่เชื่อกันว่า
ผู้คนที่อยากมีเงินมีทองสามารถไหว้ขอทรัพย์จากพระจันทร์ได้
ความเชื่อนี้สืบทอดต่อเนื่องมาตั้งแต่หลายร้อยปีก่อน
ตามโบราณมาเลยเนี่ยเขาจะมีการขอเงินกับพระจันทร์
วิธีการนะครับในการที่เราจะทำพิธีมันมีเวลา
ว่ากันว่าวันขอเงินจากพระจันทร์คือวันอมาวสี
วันอมาวสีคืออะไร แล้วถ้าจะขอพรจากพระจันทร์
วันที่เหมาะสมนี้คือวันที่เท่าไหร่ เวลาอะไร
วันที่ สิบสาม มีนา เวลา สิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้า น.
แต่คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าการขอเงินพระจันทร์คือต้องไปขอกลางคืนใช่ไหม
ไม่ใช่ จริงๆแล้วคือขอในวันอมาวสีหรือวันเดือนดับเป็นวันแรง
ข้างแรมเนี่ยมันเริ่มดึงให้น้ำขึ้นไปเรื่อยๆไง
แล้วเขาถือว่าการที่ทำพิธีอะไรในวันนี้
อธิษฐานจิตอะไรวันนี้จะสำเร็จแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์
โบราณยิ่งถือเลยว่าโหวันนี้ถ้าทำอะไรนะจะอยู่กับเราไปเป็นเดือนๆเลย
ไม่ว่าจะเป็นความดีหรือความชั่ว ถ้าทำเรื่องดีๆ มีเหตุการณ์ดีๆเกิดขึ้น

สองสิ่งที่ต้องเตรียมในการขอพรจากพระจันทร์ก็คือ
อย่างแรกกระเป๋าสตางค์จะเป็นใบเก่าก็ได้
หรือถ้าจะเปลี่ยนเป็นใบใหม่ก็ยิ่งดี เพราะเขาเชื่อกันว่าหากเปลี่ยนกระเป๋า
อมาวสีนี้จะเกิดแรงดึงดูดทรัพย์มากที่สุดและเคล็ดลับเรื่องกระเป๋าสตางค์ที่นอกเหนือไปกว่านั้นก็คือสิ่งนี้
มีเคล็ดลับครับ ในขณะทำพิธีให้เงินเต็มกระเป๋า
เมื่อเงินเต็มกระเป๋าแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากนั้น

วันนั้นทั้งวันไม่ให้ใครยืมเงินไม่ยืมเงินใคร
ทำแต่เรื่องที่ดีจิตใจร่าเริงเบิกบานเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ หนึ่ง วัน
สิ่งที่สองที่ต้องเตรียมก็คือเทียนขี้ผึ้งแท้สามเล่ม
ที่มีน้ำหนักห้าบาทซึ่งทั้งสามเล่มก็มีความหมายต่างกัน
เล่มแรกเอาไว้เสริมดวงเสริมมงคล
เล่มที่สองใช้สะเดาะเคราะห์
ที่สามเอาไว้ต่อลาภต่อโชค
โดยผู้ที่สักการะจะต้องเขียนชื่อและคำขอลงบนเทียนทั้งสามเล่ม
แต่วิธีการเขียนชื่อก็มีเคล็ดอยู่
ต้องเขียนอย่างไรไปฟังอาจารย์เชียงกันเลยครับ
ให้เขียนนะครับไม่ใช้คำว่านายนางนางสาว
แต่ให้ใช้คำว่าคุณ เพราะคำว่าคุณเนี่ยมันแปลว่าดีไปหมด
คุณประโยชน์สรรพคุณทุกอย่างของคำว่าคุณนั้นเป็นบวกทั้งหมดเลย
วันอะไร วันพฤหัสบดีที่เท่าไหร่เดือนอะไรพศอะไรเวลาอะไรและปีนักกษัตริย์อะไร
พร้อมกับให้เขียนความปรารถนาลงไปครับ
ว่าเรามีความปรารถนาอะไรอยากจะอธิษฐานเรื่องอะไร
เพียงแค่หนึ่งเรื่องเท่านั้นที่เป็นไปได้ด้วย
เขียนเสร็จแล้วยังไม่ต้องจุดอธิษฐานจิตก่อน
เข้าพิธีด้วยกันว่าเราเข้าห้องพระก็ได้
หรือหน้าหิ้งพระหรือในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเราก็ได้
เมื่อเราจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเสร็จแล้ว
ให้เราทุกคนนะฮะสวดมนต์เชิญเทวดามาก่อนอัญ
เชิญเทวดามาขึ้นบทสักเคเลยนะครับหาได้ทั่วไป
และบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร
แล้วก็ทำสมาธิแผ่เมตตากรวดน้ำ

วิธีจุดเทียนเพื่อขอทรัพย์จากพระจันทร์ที่ถูกต้อง
ก็มีพิธีสำคัญอยู่ สิ่งนั้นคืออะไร
ให้จุดนอกชายคาจุดกลางแจ้งหรือจุดที่ระเบียง

โดยการจุดเทียนนั้นมีเคล็ดลับคือ
ขณะที่จุดเทียนต้องกลั้นลมหายใจ
เป็นนัยยะในการสอนเราว่าทำอะไรก็ตามแต่ให้มีขันติ
เหมือนเป็นอุบายในการสอนตัวเองว่า

กว่าเทียนมันจะติดอะมันต้องมีขันติบารมีด้วย
มีความอดทนอดกลั้นด้วย

วันอมาวสีเป็นวันดึงดูดเงิน

มีหิ้งพระมีหิ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวา
ตามความศรัทธาเชื่อถือของพวกท่านทั้งหลายนะครับ
ให้มีผลไม้ให้มากที่สุด

ให้ดีผลไม้นอกก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับ
ชื่อดีๆความหมายดีๆสุดแท้แต่เราชอบนะฮะ
วันเสาร์ที่ สิบสาม มีนาคม
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาที
อย่าลืมนะครับมาทำพิธีอมวสี
เพื่อเป็นกำลังใจในการดึงดูดทรัพย์ให้เกิดเป็นความสำเร็จทุกคนนะครับ

เดือนหนึ่งเนี่ยจะมีครั้งเดียว ที่เราจะขอพรพระจันทร์ ค่ะ